พ่อก็ทนลูกชายตัวเองไม่ไหวจริงนะครับก็
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวด้วยนะครับเนื่องจากลูกชายเนี่ยวัน
เตือนไปว่าก็ไม่ได้อีกนะครับมาหาว่าพ่อ
มายุ่งอะไรด้วยนะครับตำรวจสพคอนบุรีครับ
วันนี้คุมตัวในเฉิดฝอยกระโทก
นี่ฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเป็นผู้ต้องหาที่ใช้ปืนแก๊ป
ยิงลูกชายตัวเองเสียชีวิตนะครับลูกชายชื่อนายราเมศ
อายุสี่สิบสี่ปีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นี่วันนี้พาไปทำแผนนะครับบ้านอยู่ที่ตำบลแซะอำเภอคอนบุรี
จังหวัดนครราชศรีมานะครับในเฉิดบอกว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือเมื่อวานนี้เขาอยู่ที่บ้านนะฮะอยู่คนละหลังกับลูกชาย
อยู่ถัดไปทางด้านหลังของบ้านลูกชาย ตอนเกิดเหตุประมาณเที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้
ได้ยินเสียงหลานร้องก็เลยเดินมาที่บ้านลูกนะฮะ พอมาถึงเนี่ยก็กล่าวว่าเออ
หลานจะหิวข้าวจะได้หาโค้งหาข้าวให้กินมาถึงเจอลูกชายคือนายราเมศ
เมาอยู่ ก็เลยถามลูกว่าเออแล้ว ลูกหายไปไหนอะนะนายราเมฆบอกว่าอ๋อไปตัดมันสำปะหลัง
กับเมียนายเฉิดบอกว่าก็เลยถามลูกชายไปว่าทำไมไม่ไปช่วยเขา
มานั่งกินเหล้าอยู่ทำไมทำไมไม่ไปช่วยเมียแบบตัดมันสัมปะหลัง
แต่ว่าลูกชายตอบว่าเกี่ยวอะไรกับพ่อแล้วทำท่าเหมือนจะมาทำร้ายนะครับ
ก็เลยต้องถอยมาตั้งหลักแล้วก็เดินออกมาข้างนอก
พอถอยออกมาเนี่ยนายเฉิดอ้างว่าลูกชายพยายามจะเอามีดมาฟันเขานะฮะ
ทีแรกเนี่ยฟันตามประตูหน้าต่างก่อนเหมือนกับเป็นการขู่นะฮะ
ทำให้หลานเนี่ยตกใจร้องนะครับก็เลยเดินไปดูหลาน
แต่ถูกลูกชายเนี่ยเอามีดมาจะไล่ฟันก็เลยวิ่งมาที่บ้านตัวเอง
ด้วยความกลัวก็เลยไปหยิบปืนแก๊ปมาเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว
แต่ลูกชายยังเดินตามมาก็เลยเถียงกันอยู่พักนึงนะครับ
เฉิดอ้างว่าขณะเถียงกันอยู่ลูกชายหยิบปืนปลอมที่เหน็บข้างเอวขึ้นมาชี้ขู่
ตอนนั้นเขานึกว่าเป็นปืนจริงนะครับก็เลยเผลอลั่นไกลใส่ไปหนึ่งนัด
ไม่คิดด้วยว่าจะถูกลูกชายนะฮะเพราะว่าเห็นถอยหลังแล้วก็วิ่งกลับไปที่บ้าน
สักพักลูกชายล้มลงเดินมาดูเห็นเลือดออกอยู่ใต้รักแร้
ก็เลยรู้ว่าลูกเนี่ยถูกยิงนะฮะแล้วก็เห็นว่าเอาเสียชีวิตแล้ว
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
ปืนแก๊ปปืนอะไรเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนของจริง อยู่ไกลด้วยผมก็ไม่รู้นะเป็นของจริงของปลอม
วันนี้ไปทำแผนนี่เพื่อนบ้านเองก็เห็นใจแล้วฮะครอบครัวเองก็เห็นใจนะครับ
คือเขาก็ร้องไห้กันหมดฮะ
ทุกคนเขาก็บอกประมาณว่าในเฉิดนี่เขารักลูกมาก
แต่ว่าลูกชายก็กินเหล้าอย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่วัดหนองรังนะฮะที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายราเมฆ
ญาติญาติได้รับศพมาเมื่อช่วงเย็นนะครับ
หลังจากชนะสูตรเรียบร้อยนะฮะก็มีพิธีรดน้ำศพวันนี้นะครับ
นี่ฮะตอนศพถูกส่งมาถึงเนี่ย
ภรรยากับลูกชายของนายราเมฆก็ร้องไห้กัน

เสร็จแล้วก็มีพิธีรดน้ำศพนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับภรรยาของนายราเมฆที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าพาลูกคนเล็กไปตัดมันด้วยที่ไร่
จนกระทั่งช่วงเที่ยงเนี่ยมีคนมาบอกว่า
สามีถูกพ่อตายิงตาย ก็รีบกลับมาที่บ้านนะครับ
ยอมรับว่าสามีกับพ่อตาเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำนะฮะ
ตัวเธอเองก็ทะเลาะกับสามีเพราะว่าสามีดื่มแต่เหล้า
เมาแล้วก็จะด่าพ่อตัวเองตลอดนะครับ
แต่เห็นพ่อก็ทนอยู่ตลอดนะเพราะถือว่าเป็นลูก
เพราะพ่อเนี่ยเขารักลูกชายคนนี้มาก
ไม่ทำการทำงานพ่อก็เลี้ยงดูมาตลอด

ช่วงเกิดเหตุเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
รู้แค่ว่าพ่อเนี่ยอยากจะเอาลูกคนโตที่อยู่ที่บ้านไปป้อนข้าว
แต่สามีอาจจะไม่ยอมก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
แกสงสารเพราะแก ทำลูกแล้วแกสงสารนั่งร้องนะ

แกก็ลองให้ตำรวจมาจับแก
แกพูดคำสุดท้ายที่ว่ายิงลูกแล้วมามองดูลูก
ก็เลยเห็นศพลูกก็บอกว่าพ่อบอกแล้ว
พ่อบอกพ่อสอนไม่เชื่อพ่อ
แกก็พูดแต่น้ำตาแกก็ล่วง
ก่อนคืนนั้นเขากอดลูกคนใหญ่แล้วลูบหัว
รูปหัวแล้วหอมลูก เขานอนห่างพี่นะ
เขานอนห่างเหมือนกับว่าเราอยู่ห่างกันแล้วอะ
พอตื่นเช้ามาเขาก็ไม่พูดเขาไม่พูดอะไรเลย
เขามีแต่นั่งซึมก้มหน้านั่งซึม
นั่งซึมอยู่สามวันติดต่อ แล้วตื่นมา
ที่มาเล่าความฝันให้แกฟังว่า
พี่ฝันเห็นงัวตัวใหญ่กับงัวตัวน้อยลากแก
แล้วเขาไม่ปล่อย พอประมาณพี่ไปตัดต้นมัน
ก็ไม่มีใครไปตามพี่หรอกทีนี้เพื่อนบ้านไปตาม
เขาบอกว่าแฟนถูกปู่ยิงตายแล้ว
ก็มาถึงก็เลยวิ่งไปกอดศพแฟน
ศพนายราเมฆก็จะชาปนกิจศพวันพุธที่จะถึงนี้นะฮะ ค่ะ